เที่ยวก่อน เดี๋ยวพาไปเที่ยวไปท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนกันหน่อย ถ้าเกิดว่าพูดถึงการไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี ไปเที่ยวอีก
หลายคนก็จะนึกถึงไปทะเลบ้างไปดูแสงสีบ้างใช่ไหมคะ
แต่ว่าคราวนี้ดิฉันอยากจะพาไปเที่ยวชนบุรีแบบวิถีชุมชนไปกันค่ะ
นี่ค่ะไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าชนบุรีจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ด้วย

ถูกต้องแล้วแต่นี่จะพาไปที่ไร่มะพร้าวสวนมะพร้าวนะคะ
ไปบ้านตะเคียนเตี้ยมีดีที่มะพร้าวเพราะว่า
ชาวบ้านเขาปลูกมะพร้าวเป็นพันไร่แบบนี้
เป็นสวนมะพร้าวขนาดใหญ่เลยนะคะมีลานมะพร้าวกองเป็นภูเขาเลย
ชาวบ้านเนี่ยก็เลยเอามะพร้าวมาเป็นจุดเด่นจุดขาย

ไปที่ลานวัฒนธรรมบ้านร้อยสาวกันก่อนนะคะ
เป็นบ้านไม้โบราณที่มีเสาถึงหนึ่งร้อยสองต้นในบ้าน
คุณคิดดูสิเดินชนเสากันหมดอะทีนี้

ไม่ขนาดนั้นนะมีเสาเยอะมากนอกจากเสาเยอะมีกิจกรรมเยอะด้วย
คุณเห็นไหมคะดิฉันเป็นอะไร ไม่ทำอะไรบ้างคะเนี่ย เครื่องประดับเพียบเลย ผมไม่กล้าดูเลย อะไรเยอะแยะขนาดนั้นประดับ
มีการสารเครื่องประดับทำของเล่นจากทางมะพร้าว นี่ค่ะโอ้ สวยด้วย ค่ะอ๋อคุณก็เลยรว
กาแฟสดใส่กะทิ

คุณเอากะทิคันสดเทราดลงบนกาแฟสด
บอกเลยนะ มันทั้งหวาน ทั้งมัน ทั้งหอมกะทิอะเออเหรอ เออ
มันเข้ากันนะคะคุณดิฉันชิมมาแล้วนะคะต้องไปลองต้องไปลอง
แต่ทีเด็ดที่พลาดไม่ได้เลยก็คืออาหารท้องถิ่น
รสชาติจัดจ้านมากเขาเรียกกันว่าแกงไก่กะลา
ปกติแล้วเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราเอาแกงมาใส่ในกะลาเสิร์ฟ
แต่อันนี้เอากะลาใส่ลงไปในแกงมาทำเป็นอาหาร
เป็นวัตถุดิบรสชาติแซ่บโดนใจมาก

ใช้น้ำมะพร้าวด้วยดูคุณดูสิอร่อยแบบโอ๊ยข้าวจานเดียวไม่พอ

อีกหนึ่งเมนูสร้างสรรค์นะคะก็คือเมนูที่เรียกว่าผัดตะเพียนทอง

ตะเพียนทองเนี่ยไม่ใช้ปลาตะเพียน

ใช้การสารตะเพียนแบบนี้

ถูกต้องคุณชนะเก่งมากเลยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอร่อยเด็ดแค่ไหน
ติดตามกันได้นะคะวันอาทิตย์นี้สิบแปดพฤศจิกายนเวลาเที่ยงตรง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเที่ยงตรงในรายการโอ้โหไทยแลนด์
ติดตามกันให้ได้รายการนี้นะครับแหมถ่ายภาพมาสวยๆนะ